ท่านผู้ชมครับในย่านบางกอกน้อยเนี่ยนะฮะแถวจรรย์สนิทวงยี่สิบสองนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านอายุหกสิบเก้าปีแล้ว
คนแถวนั้นก็ไม่เห็นมาห้าวันแล้วนะ คือเปิดประตูบ้านมาห้าวัน
แต่ว่าไม่เจอไม่รู้ไปไหนอะไรยังไงนะฮะ
วันนี้ได้กลิ่นคล้ายกลิ่นศพ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกัน
เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้าน
น้องสาวบอกว่าพี่ชายมีโรคประจำตัวหลายอย่างค่ะนี่ฮะบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นอยู่ปากซอยจรรย์สนิทวงศ์ยี่สิบสองเขตบางกอกน้อยครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่กรุงเทพ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกันนะฮะสอนอบางกอกน้อยก็ไปนะครับ
หลังจากมีกลิ่นต้องสงสัยคล้ายกับมีกลิ่นศพอยู่ในบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ปิดล็อกอยู่นะฮะ ผู้ตายเนี่ยไม่เปิดประตูบ้านมาห้าวันแล้ว โอ้โห
ปิดล็อกอยู่อย่างนี้มีประตูเหล็กเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเปิดเข้าไปงัดเข้าไปเนี่ยฮะ งัดเข้าไปนะครับ
พองัดเข้าไปไปพบศพของเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่กับพื้น
ในสภาพไม่สวมเสื้อผ้าอยู่บนชั้นสองของบ้านนะฮะ ข้างบนก็ต้องงัดเนี่ยฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายจิระเดชอัศวะพาณิชกุลอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
ก็กว่าจะเข้าไปได้เห็นไหมฮะก็ต้องปีนต้องงัดกันแล้วก็เปิดประตูเข้าไป
จนชั้นสองข้างบนเนี่ยฮะเดินขึ้นบันไดไปก็ พบศพ อยู่ที่พื้นนะครับ
ในสภาพไม่สวมเสื้อผ้านะครับ นางสาวชมัยพรสุดใจอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่ค้าขายของอยู่แถวแถวนั้นบอกว่าปกตินายจิรเดชผู้ตาย
ก็จะใช้ให้เธอเนี่ยคอยซื้อข้าวซื้อของให้อยู่นะวันนี้ได้กลิ่นคล้ายกลิ่นศพอย่างรุนแรง
ก็เลยบอกกับร้านขายยาที่อยู่ติดกันว่าเออมันแปลกยังไงลองแจ้ง
เจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบดูให้หน่อยไหม
วันครับป้า หายไปห้าวันแล้วเรามารู้อีกทีก็เป็นกลิ่นออกมาแล้ว อ๋อ ห้าวันแล้ว แล้วทุกทีก็จะมาเปิดประตูนั่งตรงนี้ทุกวันใช้เราซื้อของทุกวัน อ๋อนี่ฮะห้าวันไม่เปิดประตูบ้านออกมาเลย
ข้าวของเครื่องใช้ที่เคยให้

ก็เลยแปลกใจกันได้กลิ่นออกมาด้วยนะครับ

เพราะพี่ชายมีโรคประจำตัวหลายโรค
โรคไตเบาหวานความดัน

เมื่อคืนก็มาหานะ
เพื่อจะเตือนว่าเออเตรียมตัว

ที่หน้าบ้านก็ไม่ลงมา

นึกว่าพี่เนี่ยนอนหลับแล้ว

วันนี้พาพี่สาวอีกคนนึง

แล้วก็เลยแวะมาหาพี่ชายคนนี้ ค่ะ

พี่เสียชีวิตอยู่ในบ้านแล้ว

ราชครับ ค่ะปฐมภูมิสองที่

คาดว่าผู้ตายเสียชีวิตจากโรคประจำตัวนะฮะ

เสียชีวิตอยู่ในบ้านไม่มีใครทราบ

ตอนนี้ได้ส่งศพไปชนะสูตรหาสา

หลังจากนั้นก็ถึงจะให้ญาติรับศพ
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป